โอ้โหเรื่องราวดีมีให้ได้ติดตามกันต่อเนื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการเข้าวัดทำบงทำบุญกันหน่อย
แน่นอนค่ะพาไปอิ่มบุญกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ
กับพิธีพุทธาพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนที่จังหวัดกาฬสินธุ์

เพราะว่ามีพระพุทธศัยญาติตะแคงซ้ายอายุกว่าสองพันปี
มาปฏิสถานให้คนได้เคารพบูชากันด้วย

นี่ภาพมุมสูงคือวัดพุทธนิมิตรหรือภูข้าวนะคะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสคันจังหวัดกาลสินเป็นวัดโบราณค่ะ
ที่นี่มีพิธีพุทธาพิเศษและทักษินานุปทานที่ใหญ่ที่สุด
เท่าที่จังหวัดเคยมีมากับพระใหญ่สี่อิริยาบถค่ะ
ทั้งนั่งยืนเดินและนอน
หันพระพักษ์ไปสี่ทิศนะคะ
โดยสร้างจากศรัทธามหาประชาชนเนี่ยนะคะ
กว่าห้าสิบล้านบาททีเดียว

ภายในพิธีนี้ค่ะก็มีเกจิจากวัดดังทั่วประเทศ
กว่า แปดสิบ รูปมาร่วมประกอบพิธีค่ะ
มีประชาชนมาร่วมกันเกือบสามหมื่นคน

ใช่ตักบาทถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระพิสุสงฆ์ค่ะ
โดยประชาชนก็ตั้งแถวตั้งแต่ประตูวัดจนถึงหอฉัน
ทำพิธีส่งน้ำพระพุทธศัยญาติตะแคงซ้าย
ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมากว่า สามสิบ ปี

จากนั้นค่ะก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ส่งน้ำขอพรปู่พระนอน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเพื่อความเป็นสิริมงคล

คือสมัยสามสิบปีก่อนเนี่ย
วัดภูข้าวนี้นะคะแต่เดิมเป็นวัดร้าง

ปัจจุบันเป็นวัดที่สวยงาม
แล้วก็ถือว่าเป็นพุทธสถานตามพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ

เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปเสริมสิริมงคลไหว้พระขอพร
และเที่ยวชมความสวยงามของโบราณสถานแห่งนี้
ก็ไปที่วัดพุทธนิมิตรภูข้าว
ที่อำเภอสหสคัญจังหวัดกาลสินกันได้นะคะ

ค่ะนี่ก็เป็นงานบุญ

ที่มีความสวยงามของพระพุทธรูปนะคะ